ติดตามกันอยู่ก็คือเรื่องของโครงการบัตรชิมช็อปใช้

สแกนหน้าไม่ได้ไปซื้อของระบบมันล่ม
ธนาคารก็โบยห้างค้าปีกก็ว่าอย่างนู้นอย่างนี้

ล่าสุดมันมีข่าวในโซเชียลบอกว่า
คนที่ไปลงทะเบียนชิมช็อปใช้

เขาจะหักเงินส่วนนั้นไปใช้หนี้ด้วย
คนก็เอ้ามีแบบนี้ด้วยเหรอ
ฉันได้เงินจากรัฐบาลมาแล้วทำไมต้องมาหักเงินฉันไปใช้หนี้ด้วย

คนก็แบบกังวลว่ามันจะเหลืออะไร
สุดท้ายมีการชี้แจงจากกระทรวงการคลังออกมาแล้ว

นายชาญกฤษเดชวิทักษ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ปฏิบัติงานกระทรวงการคลังกล่าวถึงจากการที่มีการแชร์ข้อมูลผ่านทางโซเชียลนะครับบอกว่า
มันมีระบุเงื่อนไขในการทำสัญญากับธนาคาร

ยินยอมให้ธนาคารมีสิทธิ์หักเงินจากบัญชีเงินฝากทั้งหมดทุกประเภท
และทุกวงเงินของผู้ใช้บริการที่มีอยู่ในธนาคารเพื่อนำไปชำระหนี้
โดยธนาคารไม่ต้องแจ้งขอความยินยอมล่วงหน้าจากผู้ขอใช้บริการ

ผลให้คนที่เขาแบบลงทะเบียนไปก็ตกใจ

ก็ส่งผลให้ประชาชนซึ่งเป็นลูกหนี้ของธนาคาร
ที่ลงทะเบียนโครงการชิมช็อปใช้

ฉันจะถูกธนาคารหักไปใช้หนี้หรือเปล่า

ทีนี้ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันว่าโครงการนี้

เพื่อให้เกิดการใช้จ่ายในการกระจายออกไป
ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งจังหวัดอื่นที่คุณไม่ได้อยู่

จึงไม่เข้าข่ายการหักเงินจากแอป

ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหนี้เดิมเป็นบัตรเครดิตเป็นสินเชื่อสู่บุคคล
รวมถึงเรื่องของกองทุนกรยศไม่ได้มีการหักเงินไป

สุดท้ายแล้วหนี้ที่คุณมีคุณต้องใช้เขานะ

ไม่ได้ทำให้คุณต้องไปใช้หนี้โดยที่คุณไม่ยินยอมนะ